นี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมให้กำลังใจพี่เจี๊ยบกระหนกพรหรือว่าเจี๊ยบอาสยามค่ะ
คือเราได้ทราบข่าวนะคะว่าพี่จิ๊บเนี่ยป่วยหนักค่ะ
ซ้ำร้ายคุณผู้ชมคุณแม่ก็ป่วยด้วย
ซึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โหหลายคนช็อกเหมือนกันค่ะนะคะ
พี่เจี๊ยบกระหนกพรหรือว่าพี่เจี๊ยบอาสยามเนี่ยค่ะ
ตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ

สาวขี้ดื้อขอบคุณหมอชิดเพลงนี้ก็เพราะนะคะ
โชคดีปีใหม่ค่ะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเจ้าตัวต้องพักรักษาตัวนะคะ
เพราะว่าป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สามค่ะ
คือก็เนี่ยค่ะไปให้คีโมมาก็เลยแบบผมนะ
ผมร่วงก็เลยต้องโกนผมเลย
แล้วเหมือนเคาะซ้ำกรรมซัดค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าคุณแม่ค่ะคุณแม่ป่วยด้วยนะคะ

ป่วยเป็นมะเร็งที่ถุงน้ำดีอีกคนค่ะ
กลายเป็นผู้ป่วยดูแลคนป่วยอีกทีค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเจ้าตัวอัดคลิปหลั่งน้ำตาคือคลิปนี้ดูตามแล้วร้องไห้เลยค่ะ
คลิปนี้คุณผู้ชมบอกว่านี่เป็นปีที่ยากลำบากแสนเข็นสำหรับเธอค่ะ
ขอบคุณพี่น้องร่วมวงการหลายคนที่ให้กำลังใจช่วยเหลือมาตลอด
แต่เธอยืนยันคำเดิมว่าไม่เปิดรับบริจาคใดทั้งสิ้นค่ะ
คือดูไปตามแล้วจะร้องไห้ตามคุณผู้ชม
หากทุกคนเมตตาอยากช่วยเหลือก็ขอแค่อุดหนุนสินค้าที่เธอโพสต์ขายก็พอแล้ว

ล่าสุดวันนี้เลยคุณผู้ชมตอนสายนี่แหละค่ะ

แล้วก็หลังจากที่ไลฟ์สดไปร้องไห้ไป
ก็มีแฟนติดต่อซื้อสินค้าที่เธอขายกันเยอะมากจริง
และแม้ชีวิตจะเจอบททดสอบหนักขนาดไหนนะคะ
เจี๊ยบก็บอกว่าเธอจะสู้ไม่ถอยเลยค่ะ
ที่ไม่ขอรับบริจาค
แต่พี่อยากจะให้ทุกที่อยากจะช่วยพี่น่ะ
ถ้าหากว่าพี่มีสินค้าอะไรก็แล้วแต่มาโพสต์ที่ที่หน้าเฟซหรือว่าหน้าเพจก็

โอเคกำไรมันอาจจะได้น้อยแต่คือเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า
เรามีความรู้สึกว่าเราได้ทำงาน

ค่ะ ค่ะเพิ่งเข้าคีโมแปดครั้งพี่เพิ่งเพิ่งจะได้คีโมอ่าเข็มแรก
เราไม่ได้ห่วงตัวเองแต่เราห่วงห่วงแม่เพราะว่าแม่ก็ป่วยเหมือนกัน ว่า ค่ะ
พี่พี่มีความสุขแล้วพี่มีแบบพี่มีความใจมากเลย
หลังจากที่พี่โพสต์อันนั้นออกไป

ขอบคุณและขอบคุณหมอชิต ที่ได้นั่งติดและใกล้ชิดผู้บ่าว มื้อนี้สิกลับอีสานบ้านเฮา มื้อนี้สิกลับอีสานบ้านเฮา ได้นั่งติดผู้บ่าวก็ย้อนว่าหมอชิต โอ้โหเสียงเพราะมาก คือกำลังใจสำคัญคือเมื่อเช้าขอให้พี่เจี๊ยบแบบร้องเพลงให้แฟน

แล้วพี่เจี๊ยบก็ร้องเพลงนี้ให้ฟังขอบคุณหมอชิด

พี่วีดีโอคอลไปหาบอกว่ายังจำพี่ได้เหรออะไรอย่างนี้
คือแกนึกว่าคนอื่นจะจำแกไม่ได้
แต่จำได้แน่นอนเพราะว่าพี่จิ๊บสวยมากนะคะ

ที่สำคัญไม่ว่าจะป่วยขนาดไหนไม่เปิดรับบริจาคนะจ๊ะ

ไงใครอยากจะไปอุดหนุนแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เจี๊ยบนะคะ
สินค้าหลากหลายมากมายอุดหนุนแล้วก็สู้เป็นกำลังใจค่ะ
เออนะคะมีหลายคนนะศิลปินหลากหลายนะคะ
มาออกรายการเรากลับไปสินค้าขายดียิ่งกว่าเดิมด้วยนะ